ช่วงโหราแซ่บ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา

สำหรับเดือนเมษายน

เดือนของอภิสดา เมษาย น ดูให้แม่ท็อป เกิดเดือนเดียวกัน งั้นเริ่มค่ะเมษายน อุ้ย ดู ให้แม่ท็อป ด้วยดูให้แม่ท็อป ด้วย เดือนเดียวกันทำไมอะ เออใช่ใช่ใช่ สองคนนะเขาเดินด้วยกันนะมีอะไรฟลุกฟลุก ตบมือค่ะคุณผู้ชมรออะไร อะไรคะ
ไม่รู้แต่มันมาไวและไปไว มันเป็นเรื่องของความไวก็ เหรอ ขอให้มันมาเถอะ

ไปไวสมมติว่างานมาปั๊บอย่าโลเลที่จะรับปาก

ให้อย่าเล่นตัว มันมาไวไปไว

ดีอะพี่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อย่างนี้เงินน่ะ เงินน่ะ รีบ
ก็ด้วยไง เงินก็ดีไง แต่ไวมากไวมากแต่ไปไว
เพราะอะไรป่ะสมมุติว่าสมมุติว่าจะถูกสมมุติเกิดถูกลอตเตอรี่ปุ๊บเนี่ย
เราเรายังไม่ทันรับเลยบังเอิญเราจะต้องเอาไปจ่ายอะไรที่มันจะต้องจ่าย
แต่เราไม่ต้องควักเนื้อ อ๋อ อ่าถ้ามันต้องใจอยู่แล้วว่าอะ
โอเคความรักแหละพี่ปู ความรักก็ไวค่ะ ไวคือยังไงคะ
คือไม่คาดว่าจะใช่และไม่คิดว่าจะใช่ อืม เหรอ
คือมันมาไวแล้วไปไวไง ต่อไปต่อไปเดือนพฤษภาคมค่ะ
เดือนพฤษภาคมนี้นะขอบอกว่ามันอยู่ที่คำพูด และ และใจจิตใจอาจจะเปราะบาง
คำพูดนี่หมายถึงว่าตัวเราเองด้วยนะ ค่ะ
เราหนึ่งไม่พูดก็จะไม่ได้อะไรเลยกับ พูด ไม่ดี พูด มาก
ไม่ใช่พูดมากด้วยพูดเจ็บอะ
คำพูดที่เชื่อ ไม่ดี ตรงเกิน
กับจิตใจเปราะบางคือไปฟังคำพูดคนอื่นมา แล้ว ใช่ โถ sensitive เอ้ย คม
แล้วแล้วจะรู้สึกมันเป็นแค่ช่วงอาทิตย์นี้ทีเดียวที่แบบว่านิดนึงก็สะกิด
น้อยใจ เอาอย่างนี้มันตอนนี้เนี่ยก็ต้องแบบว่าถ้ารู้
เราได้ยินพี่ปูพูดแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบว่า ใจแข็งหน่อย ใจแข็ง
เราจะพูดจะทำอะไรก็ต้องคิดดี อันนี้ไปรวมไปถึงความรักด้วยเพราะว่าบางทีไปฟังความเขาเมาส์กันเฮ้ย
แฟนเธอเห็นไปกับคนนู้นคนนี้ โดยเฉพาะเนี่ยไปดูดวงไปเปิดนิตยสารอ่าน เฮ้ย
อย่างนี้ไงทีนี้พอไปจี้จี้จี้จี้เข้า
กลายเป็นว่าเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะเพราะว่าจิตใจจะเปราะบางมากในสัปดาห์
อะไรอย่างเงี้ยเพราะคำพูดค่ะ โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
สิบสองเดือน สำหรับ สิบสอง เดือนค่ะ และต่อไปนี้ได้เวลาของประเด็นโหราแซบกันแล้ว
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์เสียทรัพย์เพราะคนรักเป็นเหตุ พี่ปูคะจัดมาค่ะ
เดือนไหนคะ เสียทรัพย์เป็นเหตุ เดือนไหนคะ เดือนไหนคะ เดือนไหนคะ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
รับกาวหน่อยสิ อุ้ยแต่อยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่
เออไปด้วยกันสิ เออเออไปด้วยกันสิแล้วอยู่ดี

จ่าย ฉันจ่าย

เดือนไหนนะที่เข้าข่ายไม่ต้องกังวล
ใช่ไหมเพราะว่าเรามีคำแนะนำดีๆนะคะ
จากนี้เลยอาจารย์ดลฤดีค่ะ

พยากรจะมาบอกถึงสี่ห้องค่ะ

ว่าสีอะไรนะคะทำให้ความรักเนี่ยสดชื่น
ห้องพี่กาวสีอะไร สีขาว
โอ้โหนางเอกมาก พี่สีครีม

สีอะไรจะทำให้ความรักเนี่ยหวานชื่น
วันนี้เราก็จะมาเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องสีที่ใช้ในห้องนอนนะคะ
หลายคู่นี่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักตรงนี้

สีโรแมนติกหรือสีโน้นสีนี้บางทีเลือกไม่ถูกนะคะงั้น
ตอนนี้เนี่ยเราก็มาลองดูกันว่าสีแต่ละห้องนอนเนี่ยเป็นยังไง
เราอาจจะใช้สีผ้าม่านสีเครื่องนอนหรือสีเฟอร์นิเจอร์ในห้องนะคะ
อย่างเช่นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสีของพวกโรแมนติกนะคะ
เป็นพวกที่ ให้ความรักเป็นสำคัญ
คือเราก็อาจจะใช้สีฟ้าสีฟ้าโทนสีฟ้าอ่อนหรือจะเป็นสีเทา
หรือจะเป็นสีฟ้าแก่ก็แล้วแต่
นะคะ อันนี้เป็นสีโทนคือของความรัก
ส่วนพวกที่ชอบฉอเลาะพวกที่อ่อนหวานนะคะ
พวกที่ชอบคุยชอบอะไรอะไรนะคะเราก็จะใช้สีเขียว
สีเขียวในที่นี้นี่อาจจะเป็นสีเขียวอ่อน
สีเขียวเอ่อทะคอยส์ก็ได้สีเขียวน้ำทะเล
หรือสีเขียวแบบผลฝรั่งก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบใจ
ฉะนั้นในห้องนี้อาจจะคลึกครื้นเพราะว่าเรามีการพูดเล่นพูดจานะ
มีความคลึกคลื้นเล่นสนุกกัน
ส่วนสีชมพูนี่ก็จะเป็นสีที่ ต้องคู่กับสีฟ้า
บอกทำไมเราจะต้องใช้สองสีคู่กัน
มันอาจจะมีสีผ้าม่านสีเครื่องนอนหรือสีเฟอร์
เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยนะคะทำให้ชีวิตเนี่ยราบรื่นด้วยโรแมนติกด้วยนะคะ
คนที่นอนเนี่ยบอกว่าบางทีสีเดียวเนี่ยเราอาจจะยังไม่ชอบใจ
แต่ถ้าเราใช้สองสีตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect นะคะ
ทำให้ห้องนอนเราเนี่ยมีความสุขสมบูรณ์เต็มที่

จะว่าไปเนี่ยห้องนอนนะคะก็สามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกคนอยู่ได้เหมือนกันเนาะ
หรือเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ปูโลกเบี้ยวมากเลยนะคะ
มาอัปเดตดวงเมาส์มอยให้ชาวแม่บ้านประจันบานฟังกันค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชม
พรุ่งนี้เจอกันนะสกาวจะนำเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม
สำหรับผู้หญิงที่แบบว่าตาหมวยอยากจะมีอยากจะมีตาที่แบบว่าสวยหวานนะคะ
กระชากใจผู้ชายเนี่ยนะอดใจรอค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ